คือเรื่องของยาเสพติดเนี่ยค่ะมันเป็นประเด็นที่ทุกคนพูดถึง
ว่ามันเป็นต้นต่อของเหตุการณ์ความรุนแรงเยอะมากจริง
โดยเฉพาะ เหตุการณ์ นี้มันกลายเป็นโศกนาฏกรรมเสียชีวิต
ข้าราชการประชาชนใส่ชุดดำนะคะ แล้วก็แสดงความอาลัยต่อเหตุการณ์นี้
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของปัญหายาเสพติดด้วย
มีชาวอำเภอเมืองนครราชศรีมาท่านหนึ่ง

บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพู

คือไม่คิดนะคะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นในประเทศไทย

อยากให้แก้ไขปัญหาอย่างจริงจังโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติด
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของกัญชาด้วย
บอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นหรือเปล่า
ที่ทำให้กัญชาถูกต้องตามกฎหมาย
มันก็ทำให้เริ่มต้นเข้าถึงยาเสพติดชนิดอื่นได้ง่ายมากขึ้นหรือไม่
อยากให้รัฐบาลดูวิธีการแก้ไขของ
ให้มันดีกว่านี้พูดง่ายให้มันดีกว่านี้
เพราะว่าทุกวันนี้ยาเสพติดมันเยอะเกิน
พวกกัญชงกัญชาพวกอะไรพวกนี้มันกินผสมเหล่าผสมเบียร์

ไม่สมควรจะปลดปล่อยให้ ถูกต้องตามกฎหมาย
น่าจะมีข้อควบคุมจะให้เป็นทางแพทย์

ไม่ใช่ว่ามาปล่อยซีรีส์อย่างนี้มันไม่ใช่
ส่วนที่ศูนย์เด็กเล็กเทศบาลตำบลหนองเสม็ดจังหวัดตราดเมื่อช่วงเช้า
คุณครูก็ได้ร่วมไว้อาลัยด้วยการแต่งชุดดำนะคะ
ส่วนเด็กก็ได้ถือสัญลักษณ์เป็นริบบิ้นนะคะ

สีดำมีข้อความด้านใน
ส่งใจไปถึงหนองบัวลำพู
ผู้ปกครองบอกว่ารับไม่ได้จริงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันโหดร้ายเกินไปสำหรับเด็กตัวเล็กๆนะคะ
ปลัดจังหวัดตราดนายพีระเอี่ยมสุนทรฝากถึงคุณครูที่ดูแลเด็กๆนะคะ
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเด็ก
เรื่องรับส่งเด็กเรื่องรถตู้เรื่องของเด็กเข้าออกโรงเรียน
หรือใครบุคคลภายนอกเข้าออกสถานที่ที่เด็กอยู่กันเนี่ยมันต้องระวัง
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอะนะคะ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
จังหวัดยะลาคณะผู้บริหารข้าราชการใส่ชุดดำและขาว
ยืนไว้อาลัยค่ะบรรยากาศเศร้านะคะ พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลยค่ะ
ที่การสอบตบอกว่าขอให้ทุกคนทุกครอบครัว
ดูแลคนในครอบครัวคนใกล้ชิดอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ประชาชนในพื้นที่ช่วยกัน
ร่วมกันดูแลเกี่ยวกับเรื่องของปัญหายาเสพติดนะคะ
จะได้ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจะได้ไม่เกิดปัญหา
ไม่เกิดความรุนแรงไม่เปิดโอกาสให้ไปสร้างโศกนาฏกรรม
ส่วนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนเทศบาลห้าวัดประชาพิรม
อำเภอเมืองนราธิวาสครูและพี่เลี้ยงใส่ชุดดำเพื่อไว้อาลัยเช่นเดียวกัน
ก็ได้มีการพูดคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวทางในการป้องกันตนเอง
และป้องกันเด็กหากเกิด เหตุการณ์ ในลักษณะแบบ นี้ ไว้ทุกข์ให้จากเหตุการณ์เห รอคะ
ครูเปรมจิตบอกว่าหลังเกิดเหตุก็ต้องระมัดระวังกันมากขึ้นนะคะ
ทั้งคุณครูและเด็กภายในศูนย์
แม้ว่าเหตุการณ์นี้มันอาจจะควบคุมได้ยาก
แต่ก็ต้องพยายามที่จะควบคุมและปัญหาสำคัญคือ
ยาเสพติดเนี่ยค่ะให้มันหมดไปสักที
ฐานะครูปฐมวัยนะคะซึ่งก็ดูแลเด็กเล็กด้วยกันก็รู้สึกว่าเสียใจนะคะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ในที่อื่นอีกนะคะซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่มีใครคาดคิด นะคะก็คือถือว่าเหตุการณ์นี้สร้างความเสีย
ต้อนรับปิดเทอมนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านนะคะ ช่วยกวดขันแล้วก็ดูแล เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นอีก นายอำเภอสุไหงโกลกนายอนิรุธบัวอ่อน
ก็อยากให้รัฐบาลให้ความสำคัญ
โดยเฉพาะบุคคลที่เป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่รัฐ
มันจะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดในทุกกรณีสิคะ

คือถ้าพบว่าใครเสพยาเสพติดหรือมีส่วนได้ส่วนเสีย
กับคนที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
มันต้องมีโทษรุนแรงทั้งโทษทางวินัย

โทษทางวินัยก็ควรจะต้องรุนแรงถึงขั้นปลดออกหรือว่าไล่ออกนะคะ
คือทุกวันนี้อ่านข่าวเวลาตำรวจเข้าไปจับคนร้าย
แก๊งค้ายาเสพติดแก๊งค้ายาบ้าได้เนี่ย
เม็ดละร้อยนี่ไม่มีแล้วนะฮะ ค่ะ เม็ดละสิบบาทนี่
หลักสิบจริงค่ะคือราคามันถูกมากมันหาง่ายมาก
สื่อต่างประเทศบอกเลยว่าประเทศไทยเนี่ย
การเข้าถึงยาเสพติดมันง่ายมากอันนี้สื่อต่างประเทศบอกนะคะ